แต่สิ่งหนึ่งโลกเราอะไรเกิดขึ้นไปแล้ว
วันนี้ไม่อยากจะเชื่อเราเคยเป็นลูกค้าเขาทุกท่าน
น้ำพริกแม่ประนอมคุณรู้จักไหม

เวลาเราไปเมืองนอกเมืองนาเนี่ยเราจะต้องซื้อน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มซุกี้น้ำพริกเผา
นี่ฮะคือเจ้าของน้ำพริกแม่ประนอมตัวจริงเลย
แต่วันนี้เรื่องที่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเกิดมันก็เกิด
วันนี้แม่ประนอมเนี่ยบุกเข้าธรรมเนียบ

วันนี้เป็นข่าวฮือฮากันมากทั้งโลกโซเชียลนะฮะทั้งโลกออนไลน์ทั้งหมด
มีการพูดถึงว่าแม่ประนอมร้องว่าถูกโกง
แต่คนที่โกงไปคือลูกสาวของตัวเอง

ลูกสาวกับลูกเขยคนโตนะฮะ

ร้องขอความเป็นธรรมเลยโดยบอกว่าลูกสาวคนโตกับลูกเขยเนี่ย
ฮุบกิจการน้ำพริกเผาแม่ประนอมพร้อมทรัพย์สิน

นางประนอมแสงสุภาต้องบอกว่าเขาเนี่ยแหละ
ชื่อน้ำพริกแม่ประนอมก็ชื่อเขานี่แหละ
มาจากนางประนอมเป็นผู้ก่อตั้ง
เป็นผู้คิดค้นสูตรน้ำพริกทั้งหมดของแม่ประนอม
นามบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด
ก็ยื่นหนังสือขอเรียนขอความเป็นธรรมโดยระบุว่า
ถูกบุตรสาวคนโตเนี่ยฮุบกิจการ
คือที่ผ่านมาเนี่ยคนในครอบครัวทั้งครอบครัวเนี่ย
เห็นว่าพี่สาวคนโตเนี่ยเป็นคนที่ไว้ใจได้

ก็เลยให้พี่สาวเนี่ยเป็นคนรันลูกสาวคนโตเป็น

แล้วก็ได้บริหารงานต่างแทนครอบครัวมาโดยตลอด
จากธุรกิจเล็กตัวเขาเองเขาก็ทำจนน้ำพริกแม่ประดอมดัง
แต่โอเคล่ะเมื่อมันเป็นถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน

เหมือนพันท้ายนรสิงห์อย่างนี้ทุกวันนี้เห็นไหมยอด

เป็นรุ่นลูกหมดแล้ว ฉันใดฉันนั้นน้ำพริกเผาแม่ประนอมเอง ใช่
ก็เรียกว่าต้องให้รุ่นลูกบริหารต่อไป
แต่ปรากฏว่าด้วยความไว้ใจลูกสาวแท้เนี่ยนะฮะ ฮุบกิจการทั้งหมด
แล้วก็ปลอมหนังสือมอบอำนาจจากนายสิริชัยแดงสุภาสามีของแม่ประนอมเนี่ย
ซึ่งสามีเนี่ยถึงแก่กรรมไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ต่อมาจึงทราบว่าบุตรสาวคนโตแล้วก็บุตรเขยเนี่ย
เปลี่ยนชื่อหมดเลยด้วย
โดยการได้เปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้ถือหุ้นบริษัทใหม่ทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ไง
โดยตัดคุณสิริชัยตนแล้วก็บุตรคนอื่นคือที่จริงเขามีพี่น้อง

ออกหมดเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแล้วก็เอาชื่อของสามีไปใส่แทน
จนต่อมาทั้งสองคนเนี่ยสิ่งที่เขารู้สึกช้ำใจที่สุด
วันหนึ่งอยู่ดีถ้ามีคนมาไล่คุณออกจากบ้านล่ะ
อยู่ดีก็โดนไล่ออกจากบ้านก็อยากจะฟ้องร้องนะฮะ
ให้ศาลเนี่ยดำเนินคดีต่ออยากจะทรัพย์สินคืนมาบ้าง
แล้วก็เรียกได้ว่าเฮ้ยบ้านของเขาเขาก็อยากจะอยู่ในบ้านของเขานะ
นางบอกอย่างนี้คุณประนอมบอกดิฉันจึงใคร่ขอความกรุณาจากท่าน
เพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับดิฉันและครอบครัวต่อไป
นี่คือเจ้าของน้ำพริกเผาแม่ประนอมเขากล่าวเอาไว้ฮะ
เอาเป็นว่าก็เอาใจช่วยลองดูแล้วกันเน
พี่อันนี้มันเป็นข่าวเรายังมีเรื่องอะไรอย่างนี้อีกเยอะแยะ

สังคมไทยในสังคมสังคมก้มหน้าเนี่ยมันมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นเยอะ